อีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะสำหรับการปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติดของนายไซสนะแก้วพิมพาค่ะ
ล่าสุดนะคะปปศยืนยันนะคะว่าได้มีการอายัดทรัพย์สิน สิบสอง รายการของนายบอย
ปรากฏว่าทรัพย์สินทั้ง สิบสอง รายการไปเชื่อมโยงถึงเบนซ์เรสซิ่ง
ตำรวจบอกว่าสัปดาห์หน้าก็ต้องเรียกเบนซ์มาสอบปากคำชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้ง
ส่วนตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะก็วันนี้ชี้แจงเงินกว่า ห้าสิบ ล้านบาทที่ยึดได้จากผู้ต้องหาหาดใหญ่
ซึ่งไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายไซสนะด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
นี่คือของกลางมีทั้งเงินไทยแล้วก็มาเลเซียร่วมกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท
ก็มีทั้งรถยนต์ที่ดินบ้านพักทองรูปภัณฑ์รวมมูลค่าอีกกว่า หกสิบแปด ล้านบาท
เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ยึดได้จากนางบุหลันสืบทารีภรรยาของนายมามะรุสันรอแม
นักค้ายาเสพติดรายใหญ่เครือข่ายนายอุสมานสแลแมงที่ส่งยาเสพติดจำหน่ายในเครือข่ายในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย ซึ่งแก๊งนี้ถูกจับได้ สิบเก้า มีนาคม สองพัน
แล้วก็ปรากฏว่าแก๊งนี้เขายังเป็นคู่ค้ากับนายไซสนะแก้วพิมพานักค้ายาเสพติดชาวลาวรายใหญ่
ซึ่งถูกจับได้ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
จากการสืบสวนพบว่านางบูหลันแล้วก็บุคคลในเครือข่ายยังคงลักลอบจำหน่ายยาเสพติด
แล้วก็ได้นำทรัพย์สินซุกซ่อนไว้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งนางบุหลันก็ยอมรับสารภาพว่าเงินที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดมาจากการค้ายาเสพติดจริง
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
การจับกลุ่มเครือข่ายครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายนายไซสนะในพื้นที่ภาคใต้ที่ยังมีอีกหลายกลุ่ม
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างติดตามความเคลื่อนไหว
ส่วนการยึดทรัพย์เครือข่ายนายไซสนะนะคะ นายสิริญญาสิทธิชัยเลขาธิการ
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสบอกว่า
ตำรวจปราบรามยาเสพติดได้เสนอเรื่องให้ปปสอายัด
รถแลมโบกินี่ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ซึ่งเป็นชื่อของนายณัฐพลนาคคำหรือว่านายบอย
ผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเสพติดเครือข่ายของนายไซสนะ
หลังจากที่มีคำสั่งยึดทรัพย์สินนายบอยทั้งสิ้นคือ สิบสอง รายการ
ปรากฏว่าสืบไปสืบมา สิบสอง รายการไปเชื่อมโยงถึงเบนซ์เรสซิ่ง
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าก็จำเป็นที่ต้องเรียกนายเบ้นมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพื่อชี้แจงที่ไปที่มาของรถ
หากเบ้นไม่สามารถชี้แจงได้ก็จะมีความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
โดยเจ้าหน้าที่ก็มีกรอบเวลานะคะคือกรอบเวลาในการสืบสวนหกสิบวัน
และหากพบข้อมูลไปเชื่อมโยงถึงบุคคลใดก็จะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นด้วยค่ะ